ไม่ปากท้องเลยนะฮะแต่เป็นชื่อไลน์กลุ่มที่แบบว่าโอ้โห
เอาชื่อผัดกะเพราเมนูอาหารเนี่ย
มาตั้งเป็นลายกลุ่มในการที่จะค้าบริการทางเพศ

แต่ทีนี้ตำรวจก็บอกอ้าวตั้งชื่อกลุ่มแบบนี้ใช่ไหม
ได้งั้นเปิดปฏิบัติการผัดกระเพราซะเลย
เดี๋ยวจะผัดพวกคุณให้เละเลย

พลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญผู้บังคับการปราบปรามการค้ามนุษย์นะฮะ
นำกำลังตำรวจปราบปรามการค้ามนุษย์
เปิดปฏิบัติการที่ชื่อผัดกระเพราแหม

แต่ว่าเป็นการนำจับ
ชื่อไลน์ว่าผัดกระเพรา ใช่ค่ะ กลุ่มไลน์นี้เนี่ยเป็นกลุ่มลับคุณ ในนั้นน่ะมีสมาชิกอยู่ประมาณ สี่ร้อย คน แล้วไม่ใช่อยู่ดีๆ แบบเอ้ยใครจะเข้ากลุ่มนี้ก็เข้าได้นะ
จะต้องจ่ายตังค์จ่ายเงินค่าสมาชิก
มีตั้งแต่๑๕๐จนถึงสี่ร้อยบาทถึงจะเข้ามาอยู่ในกลุ่มได้
แล้วในกลุ่มเนี่ยเขามีการขายทั้งภาพทั้งคลิปลามกอนาจารย์เด็กผู้ชาย
เออภาพของเด็กของเยาวชนของผู้ชายแก้ผ้าอะไรเนี่ยนะฮะ
เอามาขายหมดเลยในกลุ่มไลน์ที่ชื่อว่าผัดกระเพราเนี่ยนะฮะ

กลุ่มไลน์ชื่อกลุ่มก็ชื่อน่ารักเหมือนกัน

โอ้โหถ้าเด็กหลงเข้าไปนะ

ไม่ใช่ฮะเป็นการค้าบริการทางเพศเหมือนกันนะครับ
โดยผู้ต้องหาที่ถูกบุกจับเป็นสาวประเภทสองชื่อว่านายพัชรนันหรือว่าเบิร์ตอายุ สามสิบสาม ปี
คือเจ้าหน้าที่เขาสืบสวนขยายผลก็พบว่าเป็นเจ้าของกลุ่มลับในแอปพลิเคชันไลน์สองกลุ่ม
อย่างที่บอกไปคือกลุ่มผัดกะเพรากับกลุ่มโลกการ์ตูนมหาสนุกนะฮะ
แล้วก็มีการยึดโทรศัพท์มือถือและคอมพิวเตอร์ได้
ในโทรศัพท์มือถือและคอมมีรูปภาพและคลิปลามกอนาจารย์จำนวนมากเลยนะ
ครับตอนนี้เราแค่มีหมายค้นแล้วก็หมายจับตามบุคคลนะครับ
ก็จับตามบุคคลส่วนส่วนผู้ที่อยู่ในนี้เราก็แค่ตรวจสอบนะครับ
ถ้าไม่เกี่ยวข้องก็ไม่ไม่ไม่เกี่ยวนะครับ
พฤติกรรมที่เราสงสัยที่สงสัยในเรื่องของการกระทำ

แล้วก็แสวงหาประโยชน์โดยไม่ชอบนะครับ
คือเข้ากรณีที่แสวงหาประโยชน์
จากสื่อละมกอนาจารย์เด็กนะครับ

แล้วก็เอาไปเผยแพร่แล้วก็ตั้งสมาชิกเป็นกลุ่มแอดมินต่าง

นี่คุณมีภาพลามกของเด็กชายจำนวนมากนะครับ
แล้วก็มีภาพการร่วมเพศ
ระหว่างเนี่ยสาวสองคนนี้คือนายพัชรนันที่ถูกจับนะ
หรือนายเบิร์ตกับเด็กด้วย

ปรากฏว่านายเบิร์ตหรือว่านายพัชรนันสาวสอง

รับว่าเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับจริง

โดยบอกว่าไม่ได้เป็นแอดมินกลุ่มลับดังกล่าวนะครับ

เคยตัดต่อคลิปให้คนในกลุ่ม
และเป็นแค่สมาชิกกลุ่มเท่านั้น
กอล์ฟนะฮะ ที่มีการเผยแพร่คลิปลามกอนาจารนี่เราได้ทำจริงๆไหมคะ เออมันน่าจะเป็น
แล้วเราถ่ายคลิปเด็กจริงไหมอะคะ เออไม่จริงค่ะ
แล้วมีการเห็นบอกว่าเมื่อกี้เราบอกว่าเราเป็นคนตัดต่อเองนี่คะ

โอ้โหคุณผู้ชมฮะจริงปฏิบัติการนี้ใหญ่นะ

แล้วก็มีการต้องเสียเงินสมัครเป็นสมาชิกคนละสองร้อยบาท
อกจากนี้จะได้คลิปอะไรก็ต้องจ่ายเงินอีก
คุณว่าเงินมันจะหมุนเวียนอยู่ในระบบมืดแบบนี้เท่าไหร่นะฮะ

และปฏิบัติการผัดกะเพราเข้าตรวจค้นพื้นที่อีกนะฮะ

คือในพื้นที่กรุงเทพมหานครอ่างทองชัยภูมิและกาญจนบุรี
เพื่อเป็นการกวาดล้างจับกลุ่มเครือข่าย
ในการหลอกลวงเด็กชายถ่ายภาพหรือว่าคลิปลามกอนาจารย์นะครับ
เบื้องต้นตำรวจแจ้งข้อหาตามหมายจับแล้วฮะ
ในความผิดฐานค้ามนุษย์โดยแสวงหาประโยชน์โดยมิชอบ
จากการผลิตหรือเผยแพร่วัตถุหรือสื่อลามกเด็ก

ใช่ สาวไปถึงนะฮะขยายผลแน่นอนนะครับ